ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ
มีเหตุคนร้ายบุกไปยิงกำนันหญิงเสียชีวิตในบ้านพักนะฮะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็อยู่ที่บ้านนะครับกำลังเปิดร้านที่บ้านก็เป็นร้านขายของชำด้วยนะครับ
สาเหตุตอนนี้นะครับคาดว่าอาจจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องเจรจาเปิดเส้นทางสัญจรให้กับชาวบ้าน
แล้วก็เรื่องเงินกระถิ่นวัดที่หายไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่สพสังคม หมู่บ้านดงต้อง หมู่หกตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
ใช้เป็นที่ทำการกำนันตะบนผาตั้งด้วย และเจ้าของบ้านนี่แหละที่ถูกยิงเสียชีวิต
นางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี หรือว่ากำนันเตี้ยนะฮะที่ลูกบ้านเขาเรียกกัน
เป็นเจ้าของบ้านเป็นกำนันตะบนผาตั้งนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องครัวนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด มีปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่หนึ่งปลอก
หัวกระสุนชนิดเดียวกันก็ตกอยู่หนึ่งหัวนะครับ จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่าก่อนเกิดเหตุสามีกำนันเตี้ยกับหลานสาว นี่ฮะ นี่นะครับที่เกิดเหตุ
อันนี้คือสามีของกำนันเตี้ยกับหลานสาวนะที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปแล้ว
มีคนร้ายเห็นไหมฮะคนร้ายนี่พอเห็นสามีกับหลานสาวของผู้ตายขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไป
คนร้ายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีเขียวขี้ม้าสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง มีคันเบ็ดอยู่หน้ารถด้วยขี่มาเหมือนกับมาทักทายร้านขายน้ำแข็งใสเยื้องบ้านของกำนันเตี้ยก่อนนะฮะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน ของกำนันเตี้ยที่เปิดเป็นร้านขายของชำทำทีเข้าไปซื้อของ
แต่ไม่มีใครอยู่หน้าร้านคนร้ายเดินไปที่ตู้แช่หยิบเครื่องดื่มชูกำลังสองขวดนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
เข้าไปเลยหน้าร้านไม่มีใครอยู่นะครับ หยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาสองขวดหลังจากนั้นนางกนิกาหรือว่ากำนันเตี้ยก็เดินออกมาจากห้องครัวหลังบ้านเจอคนร้ายอยู่ที่หน้าตู้แช่เครื่องดื่ม
ลักษณะเหมือนมีการคุยกันด้วยนะเหมือนจะพูดจะถามอะไรกันก่อนที่นางกันนิกาผู้ตายจะเดินกลับเข้าไปในครัวคนร้ายเดินตามเข้าไปครับ
จังหวะที่ตามเข้าไปนี่แหละไปใช้ปืนยิงใส่เขาสองนัดกระสุนเจาะเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดล้มลงเสียชีวิตคาที่
หลังก่อเหตุนะครับคนร้ายรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางบ้านลาดหอคำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับ
นายพิเดชวงศิริอายุห้าสิบสามสามีผู้ตายนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
พาหลานสาวไปบ้านญาติที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ภรรยาอยู่บ้านคนเดียวคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ซึ่งภรรยาเป็นกำนันตะบนผาตั้งมาสามปี

สามีเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับ
การตรวจสอบเงินกระถิ่นของวัดในหมู่บ้าน
จำนวนแปดหมื่นห้าพันบาทที่หายไปตั้งแต่ปีห้าเก้า
แล้วติดตามจนสามารถนำเงินกลับคืนวัดได้ทั้งหมด
หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกรณีผู้ตาย
นำชาวบ้านไปเจรจากับเจ้าของที่ดินรายหนึ่ง
ให้เปิดทางเข้าสวนของชาวบ้าน

มีปัญหาขัดแย้งเรื่องที่ดินผืนนั้นเกิดขึ้น
น้องสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าเมื่อปีสองห้าหกสองก็คือปีที่แล้วนะครับ
มีชาวบ้านมาร้องเรียนให้พี่สาวที่เป็นกำนันนะครับ

ถูกเจ้าของที่ดินอ้างสิทธิ์สปกรปิดเส้นทางที่ชาวบ้านใช้เดินทางผ่านจะไปไร่ไปนา
ต้องไปผ่านที่ดินของคนคนนี้ปิดเลย
ทั้งที่เขาเคยสัญจรกันไปมาหลายสิบปี
เจรจากันนะครับกับเจ้าหน้าที่สปกรให้มาตรวจสอบกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ
เมื่อยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาก็นัดพูดคุยหาทางออกกันอีกครั้งที่อบตผาตั้ง
พี่สาวกลับมาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหทะเลาะกับเจ้าของที่ดิน
เป็นคนอัธยาศัยดีไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
แต่ก็จะเป็นคนตรงหน่อยที่มีล่าสุด
นี่ก็คือ เรื่องนี้แหละค่ะ
ก็มีหลานสาวของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนางสาวเฟื่องฟ้าอายุสามสิบเอ็ดที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
บอกว่าตอนนั้นตัวเองก็เห็นรถจักรยานยนต์สีแดง
จอดที่หน้าบ้านคิดว่าเป็นลูกค้ามาซื้อของ
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดรีบวิ่งออกมาดู
พบว่ากำนันถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
เพื่อนเขาว่ามันขี่รถไปหาเพื่อนก่อนว่าขายน้ำแข็งใสเหรอ
จะถามประมาณนี้ไอ้ไอ้คนนั้นเห็น
แล้วไอ้นั่นไม่ได้สนใจเพราะเขาไม่ได้ซื้อ

แต่มันก็คิดว่าต้องเป็นคนที่มาซื้อของเพราะมันเป็นร้านค้า
ไอ้คนนั้นว่าเข้ามาสักพักหนึ่งน่าจะได้คุยกัน
ไม่ได้เข้ามา บ่ได้คุยเขาเบิ่งในกล่องเขาเดียว.
แล้วตอนที่เขาถามเพื่อนเขาได้เปิดหมวกกันน็อกขึ้นไหม

คือก่อนก่อนที่จะมาจอดที่ร้านนี้เขาขับรถไปที่ร้านน้ำแข็งใสก่อน

ชุดสืบสวนสพสังคมนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านผู้ตายหกตัว
ไม่มีตัวไหนหันภาพไปทางห้องครัวนะครับ
ทำให้เห็นเฉพาะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านนะครับ
ก็ต้องไปเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่อ
เพราะว่าที่เห็นคือช่วงที่คนร้ายมา

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งตรงนี้ต้องไปดูตามรายทางต่อว่าจะไปทางไหน

ส่วนน้ำหนักของการก่อเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่พุ่งปมสังหารไปที่ความขัดแย้งเกี่ยวกับการเจรจา
ขอให้ช่วยเปิดเส้นทางให้กับชาวบ้าน
และเรื่องของปัญหาเงินกระถิ่นวัดนั่นแหละ

แต่ก็ถือว่าอุกอาจมากนะฮะใช่ค่ะครับ